ที่หนึ่งที่คาดว่าคงจะอยู่ไม่ค่อยสุขกันเท่าไหร่จริงคือทางภาคเหนือค่ะ
เชียงใหม่ก็ดีพยาวก็ดีตอนนี้สถานการณ์ฝุ่นควันยังไม่ดีขึ้นเลยนะคะ
มันเกินหนึ่งร้อยไมโครกรัมมาเป็นรอบที่สามแล้วค่ะ
สถานการณ์หมอกควันในจังหวัดพยาวยังไม่คลี่คลายนะคะ
ทะลุหนึ่งร้อยไมโครกรัมอีกแล้วรอบนี้รอบที่สามแล้วค่ะ
ซึ่งจากการตรวจคุณภาพอากาศในพื้นที่ตำบลบ้านต่อมอำเภอเมืองเมื่อวานนี้
ค่าอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่ไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตร
ไฟป่าเองก็ยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ
อำเภอเมืองก็ดีอำเภอปงก็ดีอำเภอเชียงคำก็ดี
พื้นที่ที่เป็นเขาสูงเนี่ยก็มีไฟป่าเกิดขึ้นหลายจุดเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่เองก็ไม่สามารถที่จะเข้าระงับเหตุได้พร้อมกันทุกจุดค่ะ
ปริมาณหมอกควันมันเลยเพิ่มสูงขึ้นและส่งผลกระทบต่อสุขภาพประชาชน
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ส่วนที่กำลังเข้าดับไฟ

และสามารถควบคุมไฟป่าไม่ให้ลุกลามได้แล้วด้วยค่ะ
ส่วนที่เชียงใหม่เองนะคะประชาชน
โอ้โหตอนนี้ไม่มีใครออกไปเดินริมถนนแล้วนะ
หนีเข้าเซฟตี้โซนกันหมดเลยค่ะ
เลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพันศา
ซึ่งผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงอย่างผู้ป่วยคนชราเด็กและหญิงมีครรภ์เนี่ย
ก็จะมาใช้พื้นที่ตรงนี้กันได้
ภาครัฐเขาจัดเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกไว้ให้บริการครบเลยนะคะ
ที่สำคัญเลยคือมีเครื่องฟอกอากาศเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
มีบริการนวดคลายเส้นแล้วก็ฝึกอาชีพให้ด้วย
ก็เรียกว่ามาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ชั่วคราวแล้วกันนะ
พอนวดหายเมื่อยแล้วก็ไปประกอบอาชีพฝึกอาชีพกัน

นางสาวคมตาใจซื่อชาวบ้านนะคะบอกว่า
ตัวเธออาศัยอยู่บริเวณเชิงดอยสุเทพ

มันทะลุสี่ถึงห้าร้อยไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตรเลยนะ

มีคนดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย

ถ้าใครเห็นผู้ป่วยดูตามหนังตามละคร

นักการเมืองเองเขาก็มีการโพสต์โซเชียลเนอะ
บอกว่าจริงแล้วควรจะประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติได้แล้ว

แล้วก็แก้ปัญหากันแบบให้มันจบซะทีเดียวเลย

ตอนนี้เขามีการร่วมกันโครงการอยู่กับนักวิชาการ

แต่ก็ไม่ได้มีการออกมาประชาสัมพันธ์โครงการมาก